คู่ต่อสู้จากจังหวัดสุรินทร์ครับ ดูภาพช้าครับต้องบอกว่า
พยายามจะเดินเข้าในครับแต่ดูครับการเดินปรีเข้ามาแบบนี้
โดยไม่ระมัดระวังครับโอ้เพชรวินิตแกเกาะแกดักแทงได้จะแจ้งครับ
ดูครับยกขวายกซ้ายหลอกแล้วแทงด้วยขวาครับ นี่ครับเสียบง่ายๆเสียบ
แทงขวาตามสูตรตามแบบฉบับสกิติชัยเลยครับ นี่ครับ